แล้วเนี่ยก็กลายมาเป็นที่มาพาดหัวด้านหลังนั่นแหละ

แล้วเลือดอาบหน้าแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม
ดูสภาพน้องสิเพราะอะไรถูกคนเอามีดพระน่ะมาฟันรถที่น้องนั่งอยู่
แล้วมีดมันไปโดนตรงหางคิ้วขวาเลือดถึงอาบแบบนี้
เพราะว่าคนก่อเหตุนะเอามีดยื่นเข้ามาในรถเลยคุณฟันฟันฟันอย่างนี้
จนไปโดนหน้าน้องแล้วเมื่อกี้ภาพนิ่งที่เห็นคือน้องร้องไห้นะ

ความเจ็บปวดนะแล้วด้วยความตกใจเลือดไหลเต็มเลย
ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะน้องเนี่ยเป็นน้องมห้า น้องเป็นน้องมหกของโรงเรียนประจำอำเภอคลองท่อมค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเกิดขึ้นเมื่อตอนเย็นของวันที่ห้ากรกฎา
จริงน้องมาในรถกระบะนี้มากันรวมน้องด้วยห้าคน
ถามว่าเพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อนก็มีได้รับบาดเจ็บนะคะ
จุดที่เกิดเหตุมันเกิดเหตุอยู่กลางถนนเพชรเกษมเลยค่ะ
ไปถามน้องคนนี้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องบอกว่าจริงปมเรื่องนี้มันมาจากเรื่องงานกีฬาสีค่ะ
ก็เลยถามว่าค่อยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง

หนูต้องดูแลน้องในกลุ่มสี
จนมันมีประเด็นคือว่า

แล้วเขาก็ไปทะเลาะกับเด็กกลุ่มสีอื่น
ทีนี้พวกหนูมีหน้าที่ต้องดูแลน้องถูกไหม

หนูก็ไปจัดการหนูก็ไปห้ามปรามน้อง
แต่ปรากฏว่าน้องมสามคนนั้นเขาไม่พอใจ
เขาก็ไปฟ้องครอบครัวเขาไปฟ้องพ่อแม่เขา

ใช่ค่ะแล้วครอบครัวน้องเนี่ยมาเลย
ขับกระบะมาที่โรงเรียนจะเข้ามาในโรงเรียนค่ะ

ปรากฏว่าครอบครัวของน้องมสามนั่นเขาไม่พอใจ
ก็กลายเป็นว่ามาดักทำร้ายน้องผู้หญิงมหกคนนี้

ครอบครัวน้องมสามเมื่อกี้ขับรถสีดำ

หลังจากนั้นมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าน้องนักเรียนมหกกับผู้หญิงกับเพื่อนที่เป็นผู้ชายขับรถสีเขียวคันนี้
กำลังขับไปตามท้องถนนปรากฏว่ามาเจอกับรถดำคันนี้

คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ตอนที่พวกเธอเนี่ยถูกฟันหน่อยฮะ

เออ เนี่ยเราเกตึงโรงพักแล้ว เนี่ยเนี่ย

แล้วรถคันนั้นฟิล์มดำมืดเลย
เออแต่ทีนี้ตอนจังหวะที่กระบะดำเนี่ยเหมือนกับมาปาดข้างหน้า
แล้วผู้ใหญ่ลงมาคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ช่วงนี้หน่อยละกันค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ คือคลิปมันต่อเนื่องกันแหละครับ
รถดำขับตามกันมา

มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ใช่ค่ะ
และคันเขียวคันนี้มีน้องผู้ชายขับ
แล้วก็มีผู้หญิงคนอื่นนั่งกันอยู่ นะคุณนะ ค่ะ
และผมว่านะคือน้องเขาไม่ได้ตั้งใจจะเปิดล็อกหรอก

พอใส่เกียร์พีปุ๊บล็อกมันเด้งขึ้นมา
ค่ะเออทำให้กลายเป็นว่าอีกฝ่ายเปิดเข้ามาได้คุณ
ลากน้องผู้ชายที่เป็นคนขับลงไปรุมกระทืบอยู่ข้างล่าง
แล้วก็ลากน้องผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้านหน้าข้างคนขับลงไปตบตี
แล้วทีนี้ยังมีน้องผู้หญิงที่เลือดท่วมนั่งอยู่ตรงแคป
ถูกมีดพระเนี่ยกวัดแกว่งจากข้างนอกสะบัดไปสะบัดมา

คือในรถเนี่ยอยู่รวมกันเด็กๆเนี่ยอยู่รวมกันทั้งหมดห้าคน ได้รับบาดเจ็บกันหมดเลยนะคะใช่ครับ
ทีนี้ทางฝั่งผู้ปกครองเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็กลัวไงว่าพอมันเกิดเรื่องแบบนี้
คดีจะล่าช้าไหมหรือว่าลูกหลานฉันเนี่ยจะโดนดักทำร้ายอีกหรือเปล่า
ก็เลยร้องเพจดังร้องผ่านสื่อ
เพราะอะไรรู้ไหมผู้ปกครองฝั่งคนเจ็บเขาไม่สบายใจ
กลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นเขาทำงานแบบเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ราชการ

กลายเป็นเรื่องเรื่องของเด็กนักเรียน แต่ผู้ปกครองมาเอาคืน เนี่ยแล้วรุ่นพี่ม หกกับรุ่นน้องม ใช่ ถูกต้อง
เขาอยู่กันยังไงอีกเนี่ยในโรงเรียนเดียวกันเนี่ย ทีนี้
พอมันเป็นเห็นเป็นเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องถามทางตำรวจเหมือนกัน

รู้ว่าทั้งสองฝ่ายมีปัญหากันมาเป็นปีแล้วคุณ
ทีนี้มันมาเป็นจุดแตกหักก็วันกีฬาสีนั่นแหละมามีปัญหากันอีก
ฝ่ายหนึ่งก็โทรบอกไงให้พ่อแม่มาที่โรงเรียน
พอกลุ่มที่ถูกทำร้ายเห็นผู้ปกครองอีกฝ่ายมามาดักรอ
ก็เรียกให้เพื่อนขับรถกระบะเขียวมารับออกไป
แล้วตอนนี้ค่ะตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
มีทั้งหมดสี่คนแต่ที่ตำรวจรู้ตัวแล้วเนี่ยคือสองคน
สอบปากคำฝั่งผู้เสียหายคือฝั่งน้องนักเรียนแล้ว
แล้วเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวจะให้แพทย์เขียนใบรับรองแพทย์มา
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นจะเรียกฝั่งผู้ปกครอง

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังบอกไม่ได้นะว่าจะแจ้งข้อหาอะไร
เพราะว่าต้องรอใบรับรองแพทย์ทางฝั่งเด็กด้วย
ว่าน้องอาการสาหัสอาการหนักแค่ไหน
และตอนนี้กำชับพนักงานสอบสวนนะคะ
ให้เร่งรัดคดีแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย
อย่ารุนแรงกันนักเลยนะฮะสังคมเรา